คุณผู้ชมก็วุ่นเหลือเกินแหม่สงกราน
ก็จะกะตั้งวงกะดื่มหน่อยนะ
ต้องมีอะไรแกล้มไปงมหอยดีกว่า

แต่ปรากฏว่าหายไปสามชั่วโมง
ทำยังไงที่เหลือญาติคิดว่าเฮ้ยจมน้ำหรือเปล่า
แจ้งกู้ภัยมามากันเพียบเลยค่ะ

เหตุการณ์นี้อันนี้ดูในสภาพในคลองนะ
ในคลองอยู่ที่ตำบลบ้านนากบินบุรีของปราจินบุรี

ใจไม่ดีใจไม่ดีเลยจริงค่ะ
เพราะว่านายชัดชัยศรีพุทธาวัยสามสิบหกปีกับนายในกงไกร
เขาชวนกันสองคนนะออกไปงมหอย
เดี๋ยวมาทำกับแกล้มฉลองสงกราน
พอไปถึงเมาด้วยง่วงด้วย
ตัวในเนี่ยบอกว่าไม่ไหวอะข้าขอกลับบ้านก่อน
เหลือแค่ชัดชัยลงไปงมหอยคนเดียว
แล้วทีนี้ชัดชัยเองก็เมาเหล้าเหมือนกันคุณผู้ชม

อะไรที่ติดตัวไว้อยู่เนี่ยสมุดบัญชีธนาคารเอาก็เปียกไปหมดค่ะ
ก็รีบกลับมาที่ริมคลองถอดรองเท้า
แล้วก็เอาสมุดบัญชีธนาคารไปฝากไว้
แล้วทีนี้แทนที่จะไปงมหอยต่อใช่ไหม

ก็เลยเดินเซเดินเซตุปัดตุเป๋เลยนะครับ
แล้วหลังจากนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกับเขาเนี่ย
เดี๋ยวเล่าแต่ว่าญาติใจไม่ดีแล้ว

ยิ่งเมาด้วยจะไปงมหอยด้วยจมน้ำจมท่าหรือเปล่า
ใช่ไงแล้วทีนี้เอ้ารองเท้าถอดทิ้งไว้ริมคลองอีก
ตายแล้วคลองมันก็ลึกสองเมตรกว่านะ
กู้ภัยกู้ภัยรีบมาหน่อยเนี่ยคนน่าจะจมน้ำเนี่ยหายไปสามชั่วโมง

ดำไปค้นหาได้ไหมงมลงไปดูได้ไหม
จะเจอศพหรือเปล่าตอนนั้นญาติใจไม่ดีคิดแบบนี้จริงค่ะ

นี่ค่ำมืดแล้วนะฮะ ใช่ทุ่มกว่าค่ะ
ชุดประดาน้ำเตรียมแล้วเดี๋ยวต้องลงไปงมค้นหา
จู่ตรงรองเท้าของชัดชัยที่ถอดไว้

แล้วชัดชัยหน้าตาตกใจเหลือหลาเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มาทำอะไรกันเยอะแยะเนี่ย
แล้วญาติก็แบบเฮ้ยชัดชัย
เองไม่ได้ตายนี่นะเองกลับมาแล้วใช่ไหม
แล้วไปไหนมาเนี่ยคนเขาตามหากัน
เขาคิดว่าเองจมน้ำตายไปแล้ว
ชัดชัยยังไม่ส่างเลยคุณผู้ชม
ก็ยังพูดแบบโอ้โหถ้าเหมือนกับแบบ

ไปหาบอกหอยเนี่ยมันวิ่น วิ่นมันเลย เหรอ

โอ๊ยหลับ
หลับเนี่ยแหละทำให้ชาวบ้านชาวช่องเขาห่วงกัน
ก็เริ่มจากตอนแรกที่ลงไปงม
แล้วสมุดบัญชีเปียกเอาขึ้นมาเอาสมุดบัญชีไปตากไว้
แล้วหลังจากนั้นตัวเองก็เดินเดินไปไหนไม่รู้
ง่วงด้วยเมาด้วยหลับไป
มันก็มีความโบ๊ะบะอยู่พอสมควรเพราะว่าอะไร

แต่พอเจอตัวแล้วเนี่ยนะก็เลยบอกชัดชัย
คราวหน้าเนี่ยถ้าเกิดว่าเองเมาเนี่ยอย่ามากินเหล้าแถวน้ำนี่นะเอง